น้องคนนี้เขาขอตามกระแสหน่อย
ดูสิว่าแต่งออกมาจะเป็นลิซ่าเวอร์ชั่นไหนค่ะ

ตกใจอะ เอ้ยตกใจอันนี้กลัวตัวเอง

คือเดี๋ยวนะคะจะวิ่งหนีไปไหนครับ

หนึ่งสองสามพลึบ

อันนี้น่าจะไม่รู้ออกมาจากไหนเหมือนกัน

น้องยังทำให้พวกพี่ตกใจตามไปด้วยค่ะ

เอาให้มันปังเป๊ะเลย
อะไรเต้นโคเวอร์เองตกใจตัวเอง

ตกใจทุกครั้งเวลาส่องกระจก
เวลาเข้าห้องน้ำเสร็จเราจะแปลงฟันเท่านั้นแหละ
ตัวเองวาย อาการเดียวกัน

ไม่มีใครชมตัวเองแบบนี้ด้วยเหรอ
เป็นเรื่องราวของสีสันความสนุกสนานในการใช้ฟิลเตอร์นะคุณผู้ชม